ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการชุวิตตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีของเรา
เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะ

ผู้เสียหายที่เดือดร้อนจากการหลอกลวงของบริษัทขายตรงในครั้งนี้ด้วย
เราไปสอบถามรายละเอียดนะคะกับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ

สวัสดีครับผมชูวิทย์ครับ
ได้ไปพูดคุยกับผู้เสียหายแล้วได้รายละเอียดอะไรมาบ้างคะ
เยอะเลยครับผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยมีหลายกลุ่มหลายพวก
และมาจากหลายจังหวัดครับจากเชียงใหม่มีชนบุรีมี
แม้กระทั่งที่ใกล้เราในกรุงเทพเนี่ยก็มาหลายกลุ่ม
แต่ละคนก็ชวนญาติพี่น้องมา
นะครับบางคนก็ห้าคนสิบคน
มีบางคนมากันยี่สิบกว่าคน

เขาอ้างอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ว่าเป็นการทัวร์
แต่เป็นการสมัครเหมือนกับสมัครสมาชิกยาบำรุง
ให้ยาบำรุงมาด้วยและก็ให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย

ในราคาหนึ่งหมื่นบาทก็มีบางคนจ่ายหมื่นห้าก็มีนะครับ
เท่าที่ผมคุยกับผู้เสียหายแล้วเนี่ย
วันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูด้วยสายตาและสอบถามดู
มีจำนวนเป็นร้อยคนครับค่ะและอาจจะถึงพันคนด้วย
ครับแล้วพรุ่งนี้ก็มีอีกสองคัน ค่ะ ครับ

เพราะคือคนต่างเหล่านี้เข้ามากันเป็นกลุ่มครับ

เขาอ้างว่าไปที่โอซาก้าญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบหก
รายละเอียดทัวร์รายละเอียดอยู่ในมือผมแล้วครับ ค่ะ

เหมือนกับไปท่องเที่ยวเลยอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับโดยมีรายละเอียดเนี่ยนะ อ่าเนี่ยนะ ค่ะ
ชื่อโปรแกรมการเดินทาง สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษา
นะครับพอมาถึงจริงเนี่ยมากันบางคนมานัดไว้เที่ยง
ก็อ้างว่าเครื่องบินเต็มเดี๋ยวบ่ายสอง
ออกสองก็อ้างถึงสี่โมงสี่โมงก็ว่าสองทุ่ม
คนก็ชักจะไม่เชื่อแล้วทำไม มันเลื่อนกันแบบนี้ อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้มีทุกชั้นเลยครับที่สุวรรณภูมิเนี่ย
คือยังไม่ยอมกลับเหรอคะเห็นท่านรัฐมนตรีกอบการบอกว่าก็พยายามชี้แจง
บอกว่าให้เดินทางกลับได้แล้วเพราะว่าน่าจะถูกหลอกแน่นอน
ก็ไม่มีใครยอมกลับอะครับเพราะว่าเขาเขาเดินทางมาแล้วแล้วก็ไม่ใช่
ใกล้ๆนะบาง บางท่านที่ผมคุยเมื่อกี้มาจากหาดใหญ่นะ ค่ะ อื
มาหาดใหญ่บินมาเมื่อวานนี้มาลงที่ดอนเมืองแล้วมานอนอยู่คืนนึง ค่ะ
วันนี้ก็มารอตั้งแต่เที่ยงแล้วดังนั้นคนต่างเหล่านี้ก็ยังอยู่ครับ
บางคนก็มาจะแจ้งความบางคนก็มีเจ้าหน้าที่เอาใบมาให้ยังไม่มีเรื่องที่ชัดเจนเท่าไหร่เลยนะ อืมค่ะ
นี้มีนักข่าวอยู่ในพื้นที่ก็มีมีมาเยอะแล้วครับ
อารมณ์อารมณ์ของคนเป็นยังไงบ้างคะคุณชูวิทย์ที่ไปพูดคุยด้วย ค่ะ บางคนก็ร้องไห้ครับ
คนก็ร้องไห้บางคนก็เสียใจครับเพราะว่ามากันครอบครัวหวังว่าจะไปเที่ยวในวันสงกรานต์
มากันบางคนมาสิบกว่าคนนะครับก็เรียกว่าเหมาเพื่อนบ้านมาบางคนมาทั้งหมู่บ้านก็มี
และที่มากสุดนี่มีเป็นร้อยก็มีนะฮะคือมามาจากที่ชนบุรีครับ ค่ะ
เขาบอกไหมคะว่าทำไมเขาถึงเชื่อถือบริษัทนี้ว่ามันจะสามารถพาไปท่อง เที่ยวได้ จริงค่ะคือมีการแนะนำกัน มาครับ
ท่านก็ยังพูดคุยอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณศูนย์รวมอ่าบริการนักท่องเที่ยวครับ
อืมค่ะมีมีประชาชนที่ทยอยมาเพิ่มอีกหรือยังคะคุณชูวิทย์
ดีมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีก็อยู่อยู่ใกล้ใกล้นี่แหละครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณชูวิทย์จะดำเนินการยังไงต่อคะ
ยังคงอยู่ที่บริเวณนั้นอีกนานไหมคะ
สแตนบายอยู่ที่ออกเมื่อกี้ออกมาจากที่หมอชิดก็ ตรงเลยครับผม
พอดีจังหวะนะวันนี้ปลาหมดแล้วท่านรัฐมนตรีจะแถลงข่าวแล้วครับ ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงติดต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เดี๋ยวคงจะได้คุยเรื่องนี้ในชูวิตตีแสกหน้าแน่นอนนะคะ
ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วก็จะต้องมีวิธีการดำเนินการกันอย่างไรนะคะ